ร้านหมูกระทะเดี๋ยวนี้ก็ บางร้านไม่ทันใจลูกค้ามั้ง
ไม่ได้ใช้เตาถ่านแล้วครับเอาถังก๊าซมาตั้งเรียงเรียงเรียงแบบนี้
ปิ้งไปคุณวรพร ก็มองไป มันจะระเบิดไหมว่า อืม อืม
มันจะระเบิดไม่ว่าเรียงอยู่เต็มเลยฮะ
คนที่ใช้ติ๊กต๊อกเขาเอามาลงสิคุณวราพร
คุณผู้ชมครับ ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม

ให้ทุกโต๊ะเลย ก็เลยถามว่าแบบนี้ปลอดภัยไหมอะ
ชาวเน็ตบางคนก็มองว่าโอ้ก็ใช้ถังก๊าซแบบนี้ก็ปลอดภัยกว่าก๊าซกระป๋องเมื่อสักครู่กันแล้วกัน นะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับไปที่มหาสารคาม
ก็มีร้านหมูกระทะเขาบอกว่าเป็นร้อยล้านนะ
ขณะนี้เนี่ยเหลือร้านที่ใช้เตาถ่านไม่ถึงห้าร้านแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ไปสอบสอบถามร้านหมูกระทะในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
พนักงานในร้านก็บอกว่าโอ๊ยพี่ทางร้านเขาใช้เป็นเตาแก๊สเนี่ยมาปีกว่าแล้ว
เพราะว่าฐานไม้มันหายากแล้วแพงอะพี่นะขณะเดียวกันนะครับ
การใช้เตาแก๊สมันสะดวกเวลาก๊าซหมดก็เปลี่ยนได้ไงนะครับ
และให้ความร้อนสม่ำเสมอทันใจคนกินดีด้วย
คือตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สนะครับไม่เคยมีก๊าซรั่วเลยนะครับ
ไม่มีการไหม้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับตัวถังก๊าซก็มีวาล์วตัด ตัวก๊าซอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนี่เด็กที่ร้านบอกแบบนั้น
ทีมข่าวของเราคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาจารย์เจตก็ให้ความคิดเห็นบอกว่า
คือถ้าอุปกรณ์การใช้งานของถังก๊าซเนี่ยนะครับ
หัวท่อของก๊าซเนี่ยแล้วก็เตาได้มาตรฐาน
ก็ใช้ได้นะอาจารย์บอกนะครับ
แต่ร้านต้องคอยหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ
ก็ใช้มันอย่างเดียวก็พอผมเห็นเนี่ยบางโต๊ะเนี่ย
เอาถาดไปวางทับไอ้ตรงวาวมั่ง
เอาอะไรไปวางทับไปตรงวาวบ้างอย่าเลยครับนะฮะ
อย่าเสี่ยงเลยให้มันใช้ให้ความร้อนอย่างเดียวก็พอ

คือถ้าร้านไหนเป็นที่พื้นที่โล่งนะฮะ
ก็น่าห่วงน้อยหน่อยอาจารย์ใช้คำนี้
แต่ถ้าร้านไหนเป็นพื้นที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวก
อันนี้ก็น่าห่วงมากหน่อยครับ